เขตอรุณอมรินปรากฏว่ามันพังถล่มลงมา

แต่ว่าล่าสุด วิศวกรรมสถานหรือว่าวสทลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
ว่ายืนยันบอกว่ามันไม่ได้พังถล่มลงมานะ

และสามารถดำเนินการบูรณปฏิสังขรได้ต่อนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณสิรินทิพย์คลิปเขียว
รายงานจากวัดพระยาธรรมวรวิหารเชิญค่ะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเที่ยงนี้นะคะ
เจดีภายในวัดพระยาธรรมวรวิหารได้พังถล่มลงมานะคะ
ทำให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ สิบเอ็ด คน

ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศิริราชแล้วค่ะ
ร่องรอยความเสียหายของเจดีภายในวัดพระยาธรรมวรวิหาร
ซึ่งอยู่ในเขตบางกอกน้อยนะคะ
หลังที่พังถล่มลงมาระหว่างบูรณปฏิสังขรนะคะ
โดยมีกรมศิลปากรเป็นเจ้าของโครงการ
และมีคนงานได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมด สิบเอ็ด คน
แบ่งเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน

และบาดเจ็บสาหัสสามคนค่ะ

ได้ถูกช่วยเหลือออกมาได้ตอนเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
นางสาวกมลพรกมลผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ
เล่าว่าเจดีแห่งนี้นะคะ
บูรณปฏิสังขรเป็นครั้งที่สามนะคะ
โดยครั้งนี้นะคะจะดีดให้พื้นสูงกว่าเดิม
และก่อนเกิดเหตุนะคะได้มีคนงาน
แท่งเหล็กเข้าไปค้ำยันภายในโครงสร้างของเจดี
จากนั้นนะคะเจดีก็ได้ซุดตัวและพังถล่มลงมาค่ะ
เขากำลังทำพิธีทำกันอยู่อะค่ะ
เพราะว่าครั้งแรกเลยเขาจะทำคล้ายว่าจะยกให้มันสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ย
ประมาณสักเมตรกว่าหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ
แล้วคราวนี้เขาก็จะให้คนงานเนี่ยลักษณะคล้ายว่าเป็นการโยก
โยกข้างล่างมันจะเป็นเหล็กอะค่ะจับโยกหนึ่ง
จะได้เขาจะพูดตลอดเลยโยกหนึ่งโยกสองโยกสามโยกไปเรื่อยอะค่ะ
แต่ตอนเช้าเนี่ยเขาจะยกถึงแค่เลขเก้า
พอรู้สึกว่ามันตรงแล้วเพราะฐานมันจะเอียงมานิดนึง
พอถึงพอหลังจากตรงนั้นมาปุ๊บเขาก็จะถี่ขึ้น
ถึงถึงยี่สิบกว่านะคะพอยี่สิบกว่าดิฉันก็คอยมองตลอดเวลาว่า
มันจะมันจะไปได้ดีไหมพอสักแป๊บเดี๋ยวถึงสิบเอ็ดโมงเท่านั้นแหละค่ะ
มันก็ลงลงมาเลยลงมาหมดเลยทั้งทั้งตัวคุดที่อยู่ทั้งหมดสี่ด้าน

ขณะที่นายพิชยานาควัชละรองประหลัดกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ได้เดินทางมาดูจุดเกิดเหตุพร้อมกับระบุว่า
กรมศิลปากรนะคะได้ดำเนินการบุรณปฏิสังขร
ตอนนี้นะคะก็ได้ยุติการก่อสร้างเอาไว้ก่อน
เนื่องจากกลัวพังถล่มลงมาซ้ำอีก
และตอนนี้นะคะก็ยังไม่สามารถระบุถึงสาเหตุการถล่มลงมาได้
เพราะอาจเกิดจากความไม่แข็งแรงของโครงสร้างที่มีอายุหลายร้อยปี
จึงต้องขอตรวจสอบทางด้านวิศวกรรมอีกครั้งค่ะ
ล่าสุดนะคะทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบเจดีที่เกิดเหตุ
พร้อมกับยืนยันนะคะว่าเจดีดังกล่าวสามารถบุรณปฏิสังขรณ์ต่อได้
เนื่องจากเป็นเพียงการซุดตัวลงค่ะ
พอดินด้านล่างนะคะอ่อนตัวประกอบกับโครงสร้างเจดีโบราณ
ไม่มีโครงสร้างเหล็กเหมือนกับปัจจุบันค่ะ
ก่อสร้างเพิ่มเติมอะไรแล้วใช่ไหม อ๋อตอนนี้ก่อสร้างไม่ได้แล้วนะครับ อันตรายความปลอดภัยไม่มีนะฮะนี่มัน
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราคงต้องตรวจสอบทางด้านวิศวกรรมอีกทีหนึ่ง
สำหรับบรรยากาศที่ตรงบริเวณเจดีข้างหลังนี้นะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำเชือกมากั้นไว้นะคะ
เพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีกค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานจากวัดพระยาธรรมวรวิหารค่ะ
อืมนั่นก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ซึ่งเหตุเกิดเนี่ยสักประมาณสายของวันนี้นะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กันคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
ห้ามเข้าไปบริเวณจุดเกิดเหตุเพราะเกรงว่ามันอาจจะพังลงมาอีก
ใช่ค่ะและเรื่องของการบูรณะตอนนี้ก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะคะ
กลัวเรื่องของความเสียหายกลัวความปลอดภัยของคนที่เข้าไปบูรณะ
แล้วก็มาตรวจก่อนแล้วค่อยบูรณะกันใหม่นะคะ